สวัสดีครับติดตามผลกีฬากับผมไกรสอนเกียรติสมในช่วงของครบข่าวดึกนะครับ
ฟุตบอลหญิงรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปี ชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกในกลุ่ม
วันนี้ถือเป็นเกมชิชะตาของไทยกับพม่านะครับ
อย่างที่บอกไปนะครับไทยต้องชนะหรือว่าเสมอก็จะผ่านเข้าสู่รอบสุดท้าย
ซึ่งวันนี้พวกเธอก็ทำได้นะครับ ติดตามได้จากรายงานของคุณชูศักดิ์วงทองดีครับ
แข้งสาวไทยอายุสิบเก้าปีก็โชว์ฟอร์มได้อย่างสุดยอดนะครับ
วันนี้ก็สามารถเอาชนะเมียนมาได้ถึงถิ่นส่งผลให้คว้าสิทธิ์ในการไปแข่งขันรอบสุดท้าย
รายการชิงแชมป์เอเชียได้สำเร็จครับ
การแข่งขันฟุตบอลหญิงรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปี รายการชิงแชมป์เอเชีย สองพันสิบเจ็ด รอบคัดเลือกกลุ่ม ซี นัดสุดท้าย
ที่สนามทุวันนาสเตดียมเมืองย่างกุ้งประเทศเมียนมา
ระหว่างทีมชาติไทยกับเจ้าภาพเมียนมาซึ่งถือเป็นนัดชี้ชะตาของทั้งสองทีม
โดยแข้งสาวไทยต้องการเพียงผลเสมอเท่านั้นเนื่องจากประตูได้เสียดีกว่า
ก็จะคว้าแชมป์กลุ่มได้สิทธิ์ผ่านไปเล่นในรอบแปดทีมสุดท้าย
ฟุตบอลหญิงยูสิบเก้าปีชิงแชมป์เอเชียปลายปีหน้า
ทั้งนี้จากสถิติสามนัดล่าสุดที่พบกันในรายการนี้
ทีมไทยไม่เคยสามารถเอาชนะเมียนมาได้เลยทำได้แค่เสมอกับแพ้เท่านั้น
ฉากเริ่มเกมแข้งสาวเจ้าถิ่นพยายามบุกใส่ทีมไทยทันที
ท่ามกลางเสียงเชียร์ของแฟนบอลแต่ทีมไทยยังคงเล่นกันอย่างรัดกลุ่ม
ทำให้เกมนั้นออกมาได้อย่างสนุกสูสี
และเป็นแข้งสาวไทยที่มาได้ประตูขึ้นนำไปก่อน
จากจังหวะตามซ้ำของกัญญนัทเชษฐบุตรดาวยิงตัวเก่ง
จบครึ่งแรกสาวไทยนำเมียนมาอยู่หนึ่งประตูต่อศูนย์
เข้าสู่ครึ่งหลังทีมไทยมาได้ประตูที่สองอย่างรวดเร็ว
จากการหลุดเข้าไปกระดกบอลข้ามหัวผู้รักษาประตูของจีรพรมงคลดี
กัปตันทีมนาทีที่ สี่สิบเจ็ด ทำให้โอกาสคว้าชัยชนะนั้นสดใส แต่ทีมไทยต้องมาเหลือเพียงแค่ สิบ คน จากจังหวะโดนแดงของกัญญนัทที่ไปนอกเกม
ผู้เล่นเมียนมา จากนั้นเจ้าถิ่นพยายามบุกหนักและมาได้ประตูตีตื้นจากฟรีคิกของจูลี่จอในช่วงทดเจ็บ
จบเกมนักเตะสาวไทยเอาชนะเมียนมาไปได้สองประตูต่อหนึ่ง
คว้าแชมป์กลุ่มเป็นตัวแทนไปเล่นรอบสุดท้าย
รายการชิงแชมป์เอเชียพร้อมรับเงินอัดฉีดหกแสนบาท
จากทางมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำผู้จัดการทีม
ดีใจมากค่ะทุกคนทำเต็มที่ได้ทำเต็มที่ได้
หวังอย่างนี้ก็ทำได้ค่ะ
ทางโค้ชหนึ่งหนึ่งฤทัยสะทองเวียนหัวหน้าผู้ฝึกสอน
เผยว่าต้องขอชมเชยผู้เล่นทุกคนที่พยายามเล่นอย่างเต็มที่
หลังจากนี้จะพัฒนาทีมอย่างต่อเนื่อง

และทั้งเกมในสนามการตัดสิน สภาพ
ภาพภูมิอากาศหรือว่าสภาพอากาศ
คู่ต่อสู้ที่มีความแข็งแกร่งชิงความได้เปรียบ
คือเด็กได้เรียนรู้หลายอย่างก็ถือว่าเกมนี้ก็ถือเป็นเกมหนึ่งที่สร้างประสบการณ์
สำหรับทีมที่ผ่านเข้ารอบรายการฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพัน
รอบ แปด ทีมสุดท้ายที่ประเทศจีนนั้นประกอบไปด้วย
ทีมชาติไทย ญี่ปุ่น เกาหลีเหนือ เกาหลีใต้ จีน ออสเตรเลีย อุซเบกิสถาน และเวียดนาม
ซึ่งจะแข่งขันในช่วงเดือนตุลาคมปีหน้า
ชูศักดิ์วงทองดีข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากเมืองย่างกุ้งประเทศเมียนมา